คุณพ่อคนหนึ่งทนพฤติกรรมลูกชายไม่ไหว
ชอบกินเหล้าเมายาพาเพื่อนมาตั้งวง
ชอบทำบ้านรกของเกะกะไปหมดเลย
ค่ะ สุดท้ายพ่อบอกว่าทนไม่ไหว

ยิงลูกตายเพราะทนไม่ไหว
ลูกเมาแล้วชอบทำบ้านรกกับคุณผู้ชมครับ
ติดตามจากรายงานเลยฮะ
นี่เป็นคำสารภาพของนายละมัยวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ที่ใช้ปืนลูกซองยิงลูกชายเสียชีวิต
หลังไม่พอใจที่ลูกชายขนของมากองที่บ้าน
จนทำให้บ้านรกนำซ้ำผู้ตาย
ยังมีนิสัยชอบตั้งวงดื่มเหล้าส่งเสียงดัง
จนทำให้สั่งสมความแค้นเรื่อยมา

ด้วยการยิงลูกชายตายคามือตัวเอง
คดีนี้สืบเนื่องจากตำรวจสพวิเศษชายชาญ
รับแจ้งเหตุมีชายถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลท่าช้างอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งร่างของนายวินัยลูกชายวัยสี่สิบแปดปีที่ถูกยิง
ด้วยปืนลูกซองถูกหามส่งโรงพยาบาลวิเศษชายชาญ
ก่อนจะเสียชีวิตเพราะทนความเจ็บปวดไม่ไหว
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา
นางสำริดภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่าเหตุการณ์นี้
ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างเมาและมีอารมณ์รุนแรงพอกัน
เพราะถ้าทั้งคู่ไม่เมาเหตุการณ์นี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ต่อมาตำรวจนำตัวนายละมัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งเจ้าตัวได้บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขณะเดินลงจากบ้านมานั่งร้อยพวงมาลัยเพื่อนำไปขาย
ก็เจอลูกชายพาเพื่อนมาตั้งวงดื่มเหล้าแปดคน
ในฐานะพ่อจึงไปต่อว่าถึงการดื่มเหล้า
และประเด็นที่ชอบเอาข้าวของส่วนตัวมาวางกองเต็มบ้าน รวมทั้งนายวินัยชอบแอบไปขโมยข้าวโพดจากไร่ของญาติจึง
ทำให้มีปากเสียงกับลูกชายก่อนที่ลูกชายจะเดินไปหลังบ้านเพื่อไปหาญาติ
ส่วนนายละมัยก็เดินขึ้นไปบนบ้าน
เพื่อหยิบปืนลูกซองมายิงลูกชายจากหน้าต่างชั้นบนของบ้าน
ไปยืนตรงโน้นไปเจียวเจียวตรงที่เลือดนั่นน่ะ อ๋อคือพ่ออยู่อยู่กับปืนแล้วเขาก็ยังขึ้นไปหาเรื่องอีก ไม่ได้หาเขาได้ หึมอะไรเจียวมัน อ๋อแปลว่าตอนแรกพ่อยิงจากบนบ้าน โดนโดนโดนเขาไหมครับตอนแรกที่ยิง ยิง ก็ทีเดียวบอกว่าทีเดียว แล้วลูกปืนก็มีลูกเดียว ครับ
เราขุดไก่มานานแล้วตั้งแต่ผังประตูเนี่ย
สองบ้านนี่บ้านใหญ่นี่บ้านนี่บ้านนั่นก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นหมื่นนะ
ขณะที่นางสมนึกพลายบัวอายุหกสิบสองปี
น้าของผู้เสียชีวิตยอมรับว่านายละมัย
เมายาดองทุกวันและเวลาที่เมา
ก็มักจะหาเรื่องลูกชายประจำ
โดยทุกเรื่องที่ขัดหูขัดตาในละมัย
ก็จะยกมาเป็นปัญหาทุกเรื่อง
ส่วนปมเรื่องที่นายวินัยหลานชาย
ชอบแอบไปหยิบข้าวโพดในไร่ของญาติ
จนเกิดเป็นปัญหาระหว่างพ่อลูกนั้น
ยืนยันว่าญาติทุกคนที่ทำไร่ข้าวโพด
อนุญาตและให้นายวินัยไปหยิบข้าวโพด

และเป็นที่นายละมัยเองที่ไม่เข้าใจ

ชอบไปขโมยข้าวโพดของญาติมากิน
หลานมาเล่าให้ฟัง ว่าพ่อเขาว่าว่า เขาว่าว่าทางลกมันเขา
ของมาจากที่ทำงานมันก็ของมันก็เยอะ ว่าแล้วก็เถียงกันเถียงกันไปมาอย่างเงี้ย
แต่พ่อเขาเมาเยอะก็อนุญาตแล้วของน้าเนี่ย
แม้คดีนี้จะเป็นการบันดาลโทษะ
และเป็นการทะเลาะกันภายในครอบครัว
แต่กฎหมายก็ไม่อาจละเว้น

ทำให้นายละมัยถูกดำเนินคดีสองข้อหา

และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวี

บทสรุปมันคนละม้วนกับที่เราเกริ่นไป

พ่อล่ะเมาแล้วทุกอย่างก็เลยขัดหูขัดตาไปหมด